ทุกเช้าวันศุกร์ครับคุณผู้ชมเราก็จะติดตามมุมมองการลงทุนเพิ่มเติม
หลังเนี่ยเรื่องของการออมหุ้นเราพูดเราย้ำกันอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นกระแสตอบรับกลับมาดีมาก
หลายคนบอกว่าอยากจะเริ่มต้นการออมโดยเฉพาะการออมในหุ้น
แต่ยังติดขัดอยู่ว่ายังรู้ไม่มากเท่าไหร่

เช้านี้มีคำตอบมาให้ครับ
คนที่จะมาตอบคำถามได้ชัดเจนที่สุดนะครับ
เช่นเคยครับพี่แพทย์ภาววิทย์กลิ่นประทุมนะครับ
ผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

หลายคนบอกว่าอยากจะกลับไปเริ่มต้นการออมในหุ้นแล้ว
แต่ยังติดอยู่ว่าไม่ค่อยมั่นใจยังรู้

เช้าวันนี้มีคำตอบมาบอกถูกไหมฮะ ครับ เอางี้คุยต้องเป้าหมายชัดเจนก่อน
เริ่มเริ่มจากตัวอย่างจริงเลยเอาคิงเลย เป็นตัวอย่างจริง อะ โอเค อายุเท่าไหร่ละ ยี่สิบ เก้าปี โอเค จะตัวอย่างจริงเลย ผมเป็นตัวอย่างให้เลย โอ เคครับ อะผมต้องบอกอะไรพี่แพทบ้าง ปัจจุบัน ยี่สิบเก้า ปี หน้าย่าง สามสิบ พอได้ไหมฮะ
จะเกษียณก็ประมาณหกสิบถูกไหม

คูณปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ สามจุดหก ล้านถูกไหม อืม

มันก็คือของของบัวหลวงที่เป็นเหมือนลงในดัชนีอะ
คือแทนที่จะแทนที่จะเลือกหุ้นคือไม่ต้องเลือกหุ้น
ซื้อเป็นแบบเหมือนตะกร้าไปเลย อืม ครับ ซื้อเป็นเขาเรียกมันเป็นกองทุน ดัชนีเขาเรียกกองทุน อี ที เอฟตัวเนี้ย คิงจะได้เท่าไหร่รู้ไหม ถ้าทำเหมือนกันเป๊ะเลยทำเหมือนกันเป๊ะ เท่าไรครับพี่แพท
ที่จะฝากธนาคารไม่ฝากเอามาใส่ตรงนี้แทน

คือเรื่องที่สิ่งที่เราต้องรู้คืออันนี้เศรษฐีรู้ทุกคนนะ ครับ
เขาสอนลูกทุกคนนะ เขาสอนสองเรื่อง อืม
หนึ่งคือเศรษฐีบอกเฮ้ยลูกต้องรู้จักคำว่าสินทรัพย์
เพราะคนรวยพอมีตังค์ไม่ได้ฝากเฉยๆเขาไปวางไว้ในสินทรัพย์

และอีกเรื่องที่ต้องรู้ก็คือเรื่องของดอกเบี้ยทบต้น
ทำไมสินทรัพย์มันถึงโตขึ้นเป็น สิบ เท่าร้อยเท่าพันเท่าที่เราเห็นถูกไหม ครับ

ดอกเบี้ยมันทบต้นผลตอบแทนมันเลยเยอะเรื่อยๆ

ถ้าเกิดเราลงทุนมาแล้วเราก็ได้เงินปันผลเราก็ใช้ไปเรื่อยมันไม่ทบไง
แต่ทบคืออะไรเนี่ยพอได้เงินปันผลเนี่ยมันทบกลับเข้าไป
หมุนกลับเข้าไปซื้อไอ้ตัวหุ้นให้เราเพิ่มขึ้น
สมมุติว่าเริ่มต้นซื้อ สิบ บาท ได้ปันผลมา สาม บาทเป็น สิบสาม บาท
สิบสาม บาทมันก็จะเป็นต่อยอดต่อไปเรื่อยๆเป็นรอบๆแบบนี้
ไอ้กองทุนตัวนี้มันก็จะซื้อหุ้นเรากลับคืนไปเรื่อย ถูกไหมเออ

กลายเป็นว่าพอแทนแทนที่จะมีแค่สามล้านกลายเป็นมีสามสิบล้านเนี่ย

นี่คือจากเงินต้นถ้าเราสมมุติว่า หนึ่งหมื่น บาทกันไว้ต่อเดือน
ดังนั้นถ้าหากว่าสมมุติคิงบอกว่า สองหมื่น สามหมื่น

คือมันไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ หมื่น ก็ได้
วันนี้เงินเดือนออกนะครับพี่แพทย์พูดแบบนี้เดี๋ยวคุณผู้ชม
คือกำเงินหลักพันนี้ไปได้เลยนะฮะ
ใช่ไม่แล้วมหัศจรรย์มันมันไม่ได้การ
ความมหัศจรรย์มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินนะ

เพิ่มอีก สามสิบ กลายเป็น หกสิบ ปีเนี่ย อืม
มันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่จาก สามสิบ ล้านเพิ่มเป็นเท่าไหร่รู้ไหม

โอ้โห นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคิงออมไปเรื่อยๆ
แล้วระยะเวลาจาก สามสิบ บวกไปอีก สามสิบ เป็น หกสิบ
ตอนคิงอายุ เก้าสิบ นี่มีเงินเป็นพันล้านเลยเหรอพี่พัน

โอ้โฮ ไม่ได้ใช้นะ แต่ลูกหลาน
อันนี้มันอยู่วิสัยทัศน์ของเราแล้ว
ระกูลพันล้านในเมืองไทย อัธนาคนี่จะติดอันดับเลยนะ เอ้าใช่มันมันอยู่ที่อันนี้มันอยู่วิสัยทัศน์ของเราแล้ว ใช้ระยะเวลาด้วย

สมมุติว่าพี่แพทย์ระหว่างทางเนี่ย

สมมุติเอา สามสิบ ปีแรกก่อน มันเกิดวิกฤต
เศรษฐกิจสมมุติมีต้มยำกุ้งรอบสอง

กระทบด้วยไหมพี่แพทย์บางคนกังวลไง
อันนี้เป็นคำถามที่พี่เจอเยอะมากว่าเฮ้ยซื้อไปมีโอกาสขาดทุนไหม
มันเหมือนการลงทุนในที่ดินทำเลดี
เหมือนเหมือนคิงเห็นที่ดินทำเลดี เช่นคิงเห็นสีลมเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ครับ
คิงก็ซื้อเอาไว้ ระหว่างทางเชื่อไหมก็มีก็มีราคาขึ้นลงอะ อืม อื
แต่เวลาเวลามันลงคิงจะจะไปขายทำไมอะ
ที่คิงลงที่ช่วยซื้อหน่อย
เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นทำเลดี
มันเป็นที่ดินที่ทำเลดีไม่ใช่ว่าเป็นพื้นที่ตาบอดไม่ใช่แบบนั้น ใช่
คือมันเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าเรามองเป็นเป็นเนี้ย
เวลามันขึ้นไปเนี่ยมูลค่าเนี่ยมัน

มันขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงแต่ระยะยาวคือขึ้นไง
จนกระทั่งมาเป็นหลักล้านต่อตารางเมตรตารางวาอะไรแบบปัจจุบัน
ใช่ดังนั้นใครที่ขายระหว่างทางไม่ว่าจะขายตรงไหน
คิดว่าขายได้สูงที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็ขายหมูอยู่ดี
แล้ววิกฤตถามว่ามันเป็นวิกฤตมันไปเรื่อยๆอยู่แล้ว มันไม่ต้องรอว่าเมื่อไหร่จะเกิดวิกฤต เมื่อเมื่อเราไปรอเนี่ยมันเสีย compounding ในเรื่องของเวลา มีบางคนถามแบบนี้พี่แพทย์อยากจะออม ออมยาว ออมนาน แล้วก็สม่ำเสมอคือเรื่อยๆ ทุกเดือนเลย แต่ทีเนี้ยพอถึงวันหนึ่งที่
ความมั่งคั่งเกิดขึ้นตามเป้าหมายได้แล้ว
ได้ร้อยล้านพันล้านอะไรก็ตามแต่
แต่แก่แล้วไม่ได้ใช้ถ้างั้นจะออมทำไมพี่แพทย์

มาใช้ได้นะคุณผู้ชมอันนี้คือจะได้แบบเคลียร์เข้าใจไม่ใช่
ว่าเออออมโอ้โหมุ่งมั่นเป็นเด็กนักเรียนหน้าห้อง

เอออย่างบางคนเขาเปลี่ยนอ่าที่อย่างอย่างเซีย

ความสุขจากการเห็นเงินโตแล้วลูกหลานสบาย

คือความสุขแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
คำถามที่พี่แพทย์เจอบ่อยเวลาไปให้คำแนะนำ
ของคนรุ่นเด็กกับรุ่นผู้ใหญ่ที่เขายังไม่ได้เริ่มต้นเลยนะครับ
เขากำลังจะเริ่มเนี่ยมันต่างกันไหมพี่แพทย์?
ต่างกันเด็กจะมองว่าเอาไว้ก่อน ความกังวลความกลัว
สุดท้ายแล้วไม่ได้ทำไง
ที่เด็กเขามีต้นทุนดีกว่าในเรื่องของระยะเวลาที่มันยาวกว่า

ถ้าสมมุติเด็กประถมเลยเริ่มเริ่มทำนะ
โหพอเขาจบปริญญาเขามีตังค์แล้วอะ
ไม่ต้องมานั่งเดินยื่นสมัครงานอะไรอย่างนี้

ถึงได้ไปยื่นสมัครงานก็ดีเพราะเรามีฐานไง
คือคนที่มีฐานคือคนที่ได้เตรียมการไว้ก่อน
คือมันคิดเป็นระบบด้วยนะมันเป็นฝึกการวางแผนตั้งแต่เด็ก
นึกภาพออกมาสมมุติวันนี้พ่อแม่มีมีลูกขึ้นมาคนหนึ่ง

คุณบอกโหต้องไปสายอินเตอร์ทำทำแบบทุกอย่าง

แต่ถามว่าทำไมไม่ลองวางเงินสักก้อนหนึ่ง

คือเราเราส่งได้นะสิบยี่สิบล้าน
แล้วคุณจะใส่แล้วคุณใส่ให้ลูกเป็นเงินก้อนเนี่ย
ลูกอาจจะได้ก้อนไม่ไม่รู้กี่ร้อยล้าน

อะจบ Harvard เลยอะจบ Harvard กับร้อยล้าน

เอาสองอย่างเลยได้ไหม เลือกใช่ไหมเอามาต่อเอามาต่อยอดลงทุนก็ได้อะถ้า เอ้ยไม่ได้เอาอย่างเดียว
นั้นก็นี่นี่คือสิ่งที่วัยรุ่นเขากังวล ช่วงสุดท้ายพี่แพทย์แล้วคนที่เขาอายุมาก

มันเลยกลายเป็นว่ามันทุกไม่ว่าจะเป็นอายุช่วงไหนก็ไม่เริ่มสักทีไง
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันคนส่วนใหญ่ถึงไม่ได้สร้างความมั่งคั่ง
แต่สังเกตไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยมันก็มีคนแบบนี้เหมือนกันนะ
แต่สมัยก่อนเขาไปลงในที่ดินแทนไง
คือสมัยก่อนที่ดินมันทำได้ เพราะที่ดินมันไม่ได้แพง อืม

มันเลยต้องมาถามว่าสิ่งที่เหมือนที่ดินที่สุดคือหุ้น

ว่าคุยกับพี่แพทย์มาเมื่อเช้านี้ฟังมาแบบนี้

อันนี้มันก็จะทำให้เราได้มีทางเลือกเพิ่มเติมในการลงทุนด้วย
แล้วก็จริง ยี่สิบเก้า ของผมเนี่ย
ฝน ยี่สิบเก้า หนาวเริ่มต้นแล้ว แต่ว่าอาจจะช้าไปหน่อย

วันนี้เงินเดือนออกด้วยเดี๋ยวก็จะไปลงทุนเพิ่มเติมด้วย